เอาล่ะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะจากคนที่ชอบของเล่น
ไปดูคนที่ชอบไหว้พระ

หรืออยากจะไปดูศิลปะเกี่ยวกับเรื่องของพุทธศิลป์

ตอนนี้กำลังมีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
ก็คือพระพุทธประโคนชัยองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
มูลค่าก่อสร้างกว่าเจ็ดสิบล้านบาทเลยนะคะ
นี่ค่ะมองดูจากระยะไกลแล้วก็เงยหน้าขึ้นไป

ตั้งตรงานโดดเด่นเป็นสง่าอยู่นี่แหละคุณต้องเมื่ออยู่แล้ว
นี่เรามีภาพมุมกว้างเห็นไหม อ๋อเหรอ

เพราะว่าเนี่ยขนาดหน้าตักกว้างตั้งเก้าเมตร
สูง ยี่สิบสี่ เมตรจากพื้นดินนะคุณคะ

แล้วก็สร้างบนพื้นที่กว่า แปดสิบเก้า ไร่
ด้วยหินทรายหนึ่งร้อยสี่ก้อน
เอามาจากอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือพระพุทธประโคนชัยมหามิ่งมงคล
เป็นพระพุทธรูปศิลาทรายปางนาคปรก
ที่เขาว่ากันใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
ทางด้านนายชัยวัดจุนธิรพงศ์นายอำเภอประโคนชัย
บอกว่าการก่อสร้างพระพุทธประโคนชัยนี้
เกิดจากศรัทธาของพ่อค้าประชาชนชาวอำเภอประโคนชัย
ที่ร่วมกันทอดกระถิ่นทอดผ้าป่าสามัคคี
แล้วก็ร่วมใจกันบริจาคเงินเป็นทุนในการก่อสร้าง
เพื่อให้เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองค่ะและ
จากนี้ก็ยังได้งบประมาณจากทางจังหวัดมาปรับปรุงภูมิทัศน
โดยรอบให้สวยงามอีกด้วย
รอยอารยธรรมขอมเนี่ย ก็ได้ให้งบประมาณเพื่อมาบูรณาการปรับภูมิทัศน์ สร้างแหล่งพระพุทธมงคลชัยมหามิ่งมงคลเราเนี่ยเพื่อให้เป็นแหล่ง ที่จะใช้ในการ ดำเนินกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา

พุทธมณฑลของพี่น้องชาวคนไทยนะครับ
เห็นจากภาพแล้วก็อยากจะไปชมใช่ไหมคุณคะ

เพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงภูมิทัศน์ค่ะ

จะต้องสวยงามมากเห็นไหมต้นไม้ยังขึ้นไม่เต็มที่ไง

ใช่ค่ะคาดว่าถ้าสร้างแล้วเสร็จเนี่ย
ที่นี่จะต้องเป็นที่สักการบูชา
เป็นที่ขอพรของชาวประโคนชัย
ของนักท่องเที่ยวอย่างแน่นอนนะคะ
ใครอยากจะไปก็ลองดูพื้นที่ไว้ก่อนแล้วกันนะ
อยู่บริเวณถนนสายสองหนึ่งเก้าบุรีรำประโคนชัย
หมู่สิบเอ็ดบ้านโนนสวรรค์ตำบลบ้านใส่
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำค่ะ

นี่แล้วก็บอกว่าแถวบางบ่อก็ยังหนาวอยู่นะฮะ

มีคุณผู้ชมส่งมามหาสารคามหนาวครับ

ธรรมดาเป็นธรรมดาภูเก็ตก็จะมีฝนตลอด

แล้วนะคะเชียงรายหนาวมาก

ต้องระวังเพิ่มขึ้นนะคะ